จับตาเตือนภัยคงเกาะติดเรื่องของความแปรปวน

หลังจากที่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาหลายพื้นที่

สัปดาห์นี้จะมีฝนหลงฤดูแบบนี้มากวนใจอีกหรือเปล่า
ส่วนความหนาวเย็นภาคกลางภาคอีสานจะได้สัมผัสอีกบ้างไหม

เริ่มต้นภาพแรกครับกับภาพถ่ายดาวเทียมแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
เกาะตัวขึ้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาจนถึงณขณะนี้
พบว่าตอนนี้เองเมืองไทยของเราค่อนข้างโล่งเลยทีเดียวนะครับ
และถ้าหากเราคำนวณต่อจากนี้เป็นต้นไป
เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะยังมีโอกาสเกิดกลุ่มก้อนเมฆเกาะตัวในเมืองไทยอีกหรือไม่
พบว่าหลังจากนี้อีกสองวันครับกลุ่มก้อนเมฆยังคงบางตานะครับแทบจะไม่มีเลย

เพราะว่าล่าสุดจากการคำนวณถ้าหากเราดูการเคลื่อนที่ของกลุ่มเมฆ
จะพบว่ากลุ่มก้อนเมฆมีการเคลื่อนที่เปลี่ยนทิศทาง
มีการเคลื่อนที่จากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกออกจากเมืองไทยของเรา
เคลื่อนที่ไปไหนเราจะดูอีกกราฟิกหนึ่ง
กึ่งกราฟิกแสดงทิศทางของกระแสลม
เพราะว่าตอนนี้เองกระแสลมส่วนใหญ่มีการพัดเบี่ยงออกจากประเทศไทยของเรานะครับ
ไปสู่ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือว่าห่อมฝนหย่อมใหญ่
ที่ตอนนี้ก่อตัวบริเวณทางฝั่งตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์นะครับ

หากเราดูภาพต่อไปครับเป็นกราฟิกแสดงกลุ่มก้อนเมฆ
พบว่าสามารถที่จะรวบรวมกลุ่มฝนกลุ่มก้อนเมฆค่อนข้างใหญ่
แล้วก็มีกำลังแรงมากเลยทีเดียวนะครับ
จับตาว่ากลุ่มก้อนเมฆกลุ่มฝนที่ถ่ายไว้จากภาพดาวเทียม

กลุ่มก้อนเมฆกลุ่มนี้นั้นจะมีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเราหรือไม่

เป็นการคำนวณการเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนกลุ่มนี้
มีการเคลื่อนที่ไปทางทิศตะวันออกเบี่ยงไปทางเหนือนะครับ
ซึ่งเป็นการคาดการณ์ไว้ตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมา

เพราะว่าจะปัจจัยอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของความหนาวมวลอากาศเย็นครับ
ที่ตอนนี้ยังคงแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณเหนือเมืองไทยของเราอยู่
โดยจะพบว่าลักษณะการแผ่ลงมาของมวลอากาศเย็น

อยู่แถวบริเวณเวียดนามไปอยู่แถวลาวสักส่วนใหญ่
จึงทำให้ความเย็นนั้นปกคลุมเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเท่านั้น
ช่วงนี้ก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันหนักหน่อย
โดยเฉพาะชาวเหนือแล้วก็อีสานตอนบนนะครับ
เพราะแบบนี้เองอาจจะทำให้เจ็บไข้ได้ป่วยกันได้
และนี่คือเรื่องราวที่มาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้กับจับตาเตือนภัยครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ